อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสนใจกันมากก็คือการประชุมสภา
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเปิดรอดูกันเลยว่าเขาจะฉกกันยังไง

วาระแรกนะคะสำหรับกรณีเรื่องของพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องของงบประมาณประจำปี สองพันห้า
ผลนะคะผ่านนะคุณผู้ชม
ผลก็คือมีมติเห็นด้วย สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง
ไม่เห็นด้วยศูนย์เสียง
แต่งดออกเสียงสองร้อยสามสิบสี่เสียงค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าคะแนนเสียงที่ลงมติงดออกเสียงก็คือสสจากเจ็ดพรรคฝ่ายค้านนี่แหละ
แต่ปรากฏว่ามีสสจากอนาคตใหม่หนึ่งคน ก็คือนางสาวกวินนาตาคีเป็นสสชลบุรี
มติเห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นการลงมติที่สวนทางกับทางฝ่ายค้านกับทางมติของเจ็ดพรรคฝ่ายค้านนะคะ
เรื่องนี้นางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่คุณช่อก็บอกว่าพรรครู้เรื่องแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่มีการเลือกตั้งซ่อมที่นครปฐมเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะ
คณะกรรมการบริหารพักจะเอาเรื่องนี้ไปหารือกัน
แล้วก็น่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นก็น่าจะประมาณสักสัปดาห์หน้านี่แหละ
ส่วนนายเทพิทักษ์มาลาศรีหัวหน้าคณะทำงานพักอนาคตใหม่จังหวัดชนบุรีค่ะ
มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะบอกว่า
ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มอนาคตใหม่ชนบุรี
ตัวเขาและทีมงานทำงานอย่างหนักเพื่อขยายแนวคิดและอุดมการอันสำคัญ
ในที่สุดเราชนะการเลือกตั้งสามเขตจากแปดเขตของชนบุรี
แต่วันหนึ่งกลับมีคนทรยศต่ออุดมการทรยศต่อคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
จึงขอเรียกร้องในฐานะประชาชน
ให้บุคคลดังกล่าวลาออกจากการเป็นผู้แทนของปวงชน
เพราะคุณไม่สง่างามและผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
รุนแรงนะถือเป็นความขัดแย้งภายในพักอนาคตใหม่ก็ว่าได้นะถ้าดูจาก คำพูดแบบนี้
อย่างที่บอกรอสัปดาห์หน้าว่าจะมีความชัดเจนหรือมาตรการยังไงนะคะ
ส่วนสวนดุสิตโพเห็นบอกว่ามีการทำผลสำรวจความเห็นประชาชน
เกี่ยวกับภาพรวมการอภิปรายตลอดสามวันที่ผ่านมาด้วย
คือผลสำรวจเนี่ยนะเขาพบว่าร้อยละ สามสิบหกจุดศูนย์เจ็ด คือค่อนข้างพอใจนะคะ
เพราะทั้งสองฝ่ายเขาก็นำเสนอข้อมูลได้ดี
แต่ว่าร้อยละ สามสิบสามจุดศูนย์สอง เนี่ยไม่ค่อยพอใจ
เพราะว่าบางคนก็พูดนอกเรื่องไม่ตรงประเด็น
ส่วนรัฐบาลก็ตอบคำถามไม่ชัดเจนค่ะ
นอกจากนั้นสิ่งที่ประชาชนพอใจที่สุดในการอภิปราย
เนี่ยนะร้อยละ ห้าสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ก็พอใจที่ฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้ดีค่ะ
ร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าสาม พอใจเรื่องการจัดสรรเวลาที่เป็นระเบียบ
ส่วนสิ่งที่ไม่พอใจมากที่สุดคือร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ก็คือ
คือไม่พอใจที่รัฐบาลตอบคำถามไม่ชัดเจนค่ะ
ส่วนร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าสาม ไม่พอใจที่มีการจัดสรรงบประมาณไม่เหมาะสม
นะคะ อืมก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าคนเนี่ยสนใจการเมืองเยอะขึ้น
เพราะว่าอยากดูการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านด้วย
ก็ได้ความเข้าใจในเรื่องงบประมาณมากขึ้น
แล้วก็เห็นการทำงานจริงของทั้งสองฝ่ายทั้งรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านด้วย
ยังคงเหลืออีกสองวาระคือวาระสองกับวาระสาม
แหม่หลายกระทรวงจะต้องไปมีการถกกันก็เดี๋ยวรอดูกันละกัน
เชื่อว่าก็น่าจะดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนกันนะคะ
ส่วนเย็นวันนี้ค่ะใครอยู่นครปฐมนี่รอกันแล้วนะ
เพราะว่าประชาธิปัตย์กับอนาคตใหม่เขาตั้งเวทีปราศัยกันแล้วค่ะ
ที่ ยี่สิบสาม นี้จะมีการเลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าใช่ไหม
วันนี้มีทั้งคุณชวนหลีกภัยมีนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์
ไปตั้งเวทีประสัยรวมถึงนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจด้วยก็เป็นคู่แข่งกันระหว่างประชาธิปัตย์แล้วก็อนาคตใหม่นะคะ
ทั้งสองพักเขามีความมั่นใจเต็มที่ว่า ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้
พักเขานี่แหละที่จะได้ตำแหน่งสอสอใหม่ของเขตห้านครปฐมนี้
ส่วนหนึ่งเสียงที่แตกออกมาเดี๋ยวดูความชัดเจนหลังการเลือกตั้งซ่อมที่นี่
เสร็จสิ้นไปว่าจะมีมติพรรคออกมาอย่างไรนะคะไปติด